อันนี้แม่ค้ามือใหม่ดิฉันส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งคนแล้วกัน
เป็นสายลูกทุ่งสาวเหมือนกันค่ะน้องฮายชุติมานั่นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้บอกเลยว่าเธอก็เป็นนักสู้ชีวิตคนหนึ่งเหมือนกัน
เข้ามาอยู่กรุงเทพใหม่ไล่ล่าหาความฝันประกวดร้องเพลง

ไม่เคยอายทำกินเลยแล้วก็ไม่หมินเงินน้อยนะคะ
วิกฤตโควิดที่รายได้ขาดหายไป
โอ้โหเงินในวงการบันเทิงแน่นอนว่าเท่ากับศูนย์ค่ะ
ชุติมาขอขุดตำราคุณแม่หน่อยเอามาปั้นขนมจีบขายค่ะ
รายได้ช่วงนี้น้องบอกว่าพอใช้พอจ่ายนะพี่

ที่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่เดือดร้อนใครค่ะ
เขาบอกว่าคนเราอย่าอายทำกินนะคะ

ก็มัน ก็ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรที่แบบแย่หรือว่าอะไรเลยนะคะ

เพราะว่าการที่เราขายของหรือว่าขายขนมจีบเนี่ย
ส่วนใหญ่ฮายคิดว่าคนน่าจะชื่นชมมากกว่า
ก่อนที่จะมีโควิดก็ทำขนมจีบมาอยู่แล้วค่ะ
นอกจากจะร้องเพลงถ่ายละคร
แล้วก็ตอนสมัยเรียนเนี่ยต้องบอกว่าสู้ชีวิตจริงค่ะ
เพราะว่าตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยก็เอาของไปขายด้วยค่ะ
ใครอยากจะทานขนมจีบอร่อยอุดหนุนน้องฮายได้นะคะ

จีบหลังใหม่นะฮะชื่อเขาก็น่ารักด้วย
แต่หลังจากที่มาเอาขนมจีบมาฝากบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชมค่ะ

ตระเวนส่งขนมจีบไปทั่วเมืองเลยค่ะ

เจ้าตัวเจอกับเหตุการณ์สุดระทึก
เห็นบอกว่าโดนปลาหินใส่กระจกค่ะ

กระจกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นร้าวทั้งบานเลยนะคะ
ยังดีที่ไม่เกิดอะไรอะ
ให้มันรุนแรงมากกว่านี้ใช่น้องบอกว่าน้องตกใจมากถึงขั้นกระโดดหลบไปหลังผู้จัดการเลยนะคะ
ฮายโพสต์ชี้แจงผ่านไอจีส่วนตัว
บอกว่าไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงตัวเธอปลอดภัยดี
หลังจากนี้จะระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องฮายแล้วก็ครอบครัวนะคะสู้ต่อไปนะจ๊ะ